เรื่องมาเตือนภัยโดยเฉพาะสาวนะคะ
คุณผู้ชมอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจอินเตอร์เน็ตนะ

เดี๋ยวนี้มันหลากหลายมิจฉาชีพเหลือเกินค่ะ
ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดมหาสารคาม
นักศึกษาสาวแห่งหนึ่งที่มหาสารคามค่ะ

บอกว่ามีมิจฉาชีพเอารูปของเธอ
ซึ่งจริงแล้วเธอแต่งชุดนักศึกษา

แต่คนร้ายค่ะเอาไปตัดต่อ
ช่วงหน้าเนี่ยเป็นเธอช่วงล่างเนี่ยค่ะ
เปลือยเปล่าเลยทั้งท่อนบนทั้งท่อนล่าง

ตัดต่อแล้วจะบอกว่าเอารูปนี้
ไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์

เธอบอกว่าเธอเสียชื่อเสียงมากเลยนะคะ

แล้วก็กลายเป็นผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ชื่อว่านางสาวนัทชาเทียงพดุงนะครับ
เป็นนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองมหาสารคาม
นำภาพนำข้อความที่มีการแชร์กันในสื่อออนไลน์

เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่นำรูปของเธอ
ไปตัดต่อเป็นภาพลามกอนาจารย์แล้วนำภาพลามกอนาจารย์
ซึ่งเป็นหน้าของเธอไปเผยแพร่

เรียนหนังสืออยู่ดีไม่รู้อิโนอิเน่เลยนะคะ

เธอถูกคนนำรูปที่แต่งชุดนักศึกษาเนี่ย

ระบุใต้ข้อความภาพบอกว่ารับงานค่ะ
นัดได้เด็กดีรับงานค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วมีการส่งต่อภาพนี้
ไปยังข้อความต่างไปยังแอปพลิเคชันต่าง
ทำให้มีคนเข้าใจผิดมีการแชร์ภาพกันต่อไป

คือถ้าเกิดคนไม่รู้ก็คิดว่าเธอขายตัว
เอาจริงไหมเธอบอกว่าไม่ใช่เธอแน่นอน
ไม่ใช่แน่สุดท้ายแล้วตัดสินใจแจ้งความดีกว่าค่ะ
พอเข้าไปดูในเพจทวิตเตอร์
เราก็ไปเจอว่าเขาเนี่ยเอาภาพเราไปโพสต์
บอกว่าเรากำลังมีอารมณ์ทางเพศ
แล้วก็ให้เฟซบุ๊กเราไปค่ะ
จากนั้นก็มีอีกเพจหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเป็นของหนูเองเลย
บอกว่าหนูขายตัวค่ะ
ก็มีหลายภาพเลยค่ะเอาภาพหนูเข้าไป
แล้วก็ตัดแปะภาพโป๊ของคนอื่นนะคะเข้ามา
ซึ่งมันทำให้หนูเกิดความเดือดร้อน เพราะตอนนี้หนูกำลัง ฝึกสอนอยู่ค่ะ
นักศึกษาสาวยังบอกอีกว่าตอนนี้เธอได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะ
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่ม
คนมือบอลคนใจไม่ดีคนไม่หวังดี
แล้วก็บุคคลอื่นจับกลุ่มให้หน่อย
เพราะว่าน่าจะไม่ใช่มีเฉพาะเธอคนเดียวที่ถูกทำแบบนี้
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ว่าเธอขายตัวเนี่ยนะคะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะ
ถ้าคนไม่รู้จักแล้วไปเห็นภาพก่อน
ถ้าเป็นคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน
อยู่ในจังหวัดเดียวกันเห็นภาพก่อนแล้วมาเห็นตัวเธอ
น้องคนนี้ อ๋อใช่ไหม ขายตัวนี่
คุณผู้ชมตำรวจต้องตามเรื่องนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยเอาให้เข็ดนะคนแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ